ส่วนเรื่องของกฎสี่ข้อเมื่อวานมีข่าวกันไปแล้วนะครับ
แต่ว่าเราก็มีโอกาสที่จะได้สอบถามแล้วก็วิเคราะห์กันเป็นประเด็นไปว่ามันเกิดข้อดีข้อเสีย

พูดคุยกันก่อนนะครับเรื่องของกฎสี่ข้อเผื่อใครที่ยังไม่ได้อ่านข่าว
หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจถ่องแท้ลองคุยกัน ไปเป็นข้อต่อข้อเลยแล้วกัน
เตะมุมนะครับข้อแรกหรือว่าลูกคิกอิน
ปกติปัจจุบันใช้เท้าอย่างเดียว
ใช่กฎใหม่ก็คือสามารถที่จะใช้มือเล่นอ่ามือเล่นได้นะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ย
แต่ตามกฎเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าน่าจะเป็นลูกเตะมุมอย่างเดียวนะ
เพราะว่าลูกคิกอินเนี่ยน่าจะยังใช้เท้าอยู่นะ
แล้วนี่ผมอ่านเหมือนผมอ่านเจอแค่ลูกเตะมุมอย่างเดียวนะ

ยังไม่ได้เอาไปสรุปเดือนเมษายนอีกทีหนึ่งนะครับ
ส่วนข้อที่สองประตูนะครับออกบอลให้อยู่ได้ภายในแดนตัวเองก่อนไม่
มีการโยนให้หน้าเป้าพักบอล คือ ปกติ แต่ก่อน สมมติว่าคู่แข่งยิงมาประตูทีมเรารับได้ก็ขว้างยาวไปเลย ข้ามไปในแดนของคู่แข่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ให้กองหน้า เก็บบอลยิงเอาแต่ว่า อันนี้ก็คือไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือโยนบอลยาวๆไม่ได้ว่างั้นเถอะเวลาจะ เล่นเกมเร็วอะ อืม ค่ะ
นี่คือกฎใหม่นะลองดูแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
แต่ว่าถ้าเป็นกฎใหม่นะคะจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเป็นฝ่ายที่สกอร์ตามหลังอยู่เท่านั้น

คือแท็กติกของฟุตซอลตรงนี้บางชาติเขาเก่งเรื่องนี้ไง
แล้วพอไปเปลี่ยนกฎอย่างนี้นี่มันเป็นปัญหาเลยนะครับ
แล้วก็การยิงจุดโทษอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ
ผมผมเห็นด้วยยิงสามคนบางทีมันน้อยไป น้อยไปเนาะ
ยิงห้าคนเหมือนฟุตบอลดีกว่าลองดูนะครับ
บางทีสามคนมันชี้ขาดกันเร็วเกินไป
เรื่องนี้ครับคุณอดีศักดิเบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ

เรื่องของประตูที่จะออกบอลได้

คือปล่อยบอลยาวไปข้ามแดนคู่แข่งไม่ได้นะครับ

หน้าเป้าตัวใหญ่ทิ้งบอลไปแล้วเขาเก็บได้หมด
แต่ของเราทำอย่างนี้เราเก็บไม่ได้
ก็เป็นประโยชน์ถ้าเกิดตัดข้อนี้ไปได้นะครับ

ที่จะเล่นได้ต่อเมื่อสกอร์ตามหลังนะคะก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทย
ทำให้ทีมชาติไทยของเราเสียเปรียบ
คือมันก็มีไม่กี่ชาติที่ใช้แล้วเห็นผลนะครับ
อย่างคาซักสถานที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็คือว่า

เขาก็ใช้เพื่อที่จะครองบอลแล้วก็เผาเวลานะครับ
ตรงนี้เนี่ยบางทีมันก็จะกระทบกับทีมที่เขาฝึกมาไง
เพราะว่าแท็กติกแบบนี้มันไม่ได้ทำกันได้ง่าย

แต่สุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ตาม
ก็เอามตินี้เข้าไปเสนอ
ให้กับทางสมาพันธ์หรือว่าสมาคมฟุตบอลของประเทศต่าง

ก็ตกไป แต่ถ้าผ่านก็เดี๋ยวจะทราบกันในเดือนเมษายน ก็ไม่มีอะไร

แล้วก็จะมาทราบกันอีกทีว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอย่างไรค่ะ
ถ้าเรามองวิเคราะห์ทั่วไปอย่างเช่นห้าลูกนี้
ก็เป็นปกติก็คงไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ

ในขณะเดียวกันการใช้มือกับใช้เท้า
ในลูก corner kick in เราก็เป็นเจ้าแห่งสูตรอยู่แล้ว
ถึงสรีระที่ที่เราทุกวันนี้เนี่ยมีมีความสำคัญมากเนี่ยใน
นี่ผมคิดว่าดีสำหรับทีมชาติไทย มีทั้งข้อดี
ข้อเสียแหละเวลามีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ก็ต้องปรับกันไป
ครับเดี๋ยวต้องติดตามนะครับว่าสุดท้ายถ้ามติมันเอกฉันจริงเราได้ใช้เนี่ย
ก็ค่อยมาพูดคุยเรื่องนี้กันต่อน่าสนใจดีนะครับ